ตั้งแต่ดำหน้าปีที่แล้ว

บางทีก็อยากให้ผู้ชายเนี่ยไม่ต้องรอเหมือนฝนช่วงนี้นะคะ

มาเต็มมาแน่นทุกพื้นที่
คุณผู้ชมคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้

แต่โอ้โหมาทำงานสอดประสานกันอย่างดีเลย
เอาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก่อนละกัน
จะเห็นว่ากลุ่มเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝน
ที่เป็นสีเขียวมองยังไงกลุ่มเมฆแบบนั้น

นี่เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ
อย่างแรกเลยร่องฝนเห็นไหมคะ
เส้นคู่ขนานสีส้มเนี่ย

ประเทศไทยประเทศลาวประเทศเวียดนาม

แล้วเขาจะไปไหนเขาจะไปหาพายุ
พายุอยู่ตรงนู้นทะเลจีนใต้นู่นค่ะ

ตัวกันแล้วเจ้าพายุเนี่ยก็ดึงเอาความชื้นลมมรสุมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
กำลังแรงขึ้นเขาทำงานบวกกันค่ะ
ประสานงานกันเป็นอย่างดีทำให้ฝนที่จะเกิดในช่วงนี้นะ
ตกหนัก ตกแรง อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตก
ในบางพื้นที่หนักเบาแตกต่างกันไปแต่ต้องระวังให้ดีจุดไหนที่ฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะฝนที่เกิดตามช่วงเวลาช่วงไหนบ้าง
ช่วงเช้าเช้าเริ่มมาแล้วโอ้ยแถวภาคเหนือกับภาคอีสาน
ภาคอีสานนี่ฝั่งนู้นเลยนะฝั่งที่ติดประเทศลาวนู่นนะคะ
จะมีฝนเนี่ยนะคะส่วนเรื่องของฝนเนี่ย
หลังจากนั้นเขาจะมาตอนไหนบ้างอีกโอ้ย สี่โมงเย็นเต็มทุกพื้นที่เลย
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหตกหนักตกแรงเน้น
อีสานเลยภาคอีสานตอนบนนั่นโอ้โหน่ากลัวมากนะคะ
คุณผู้ชมนอกจากฝนแล้วที่เราจะต้องติดตามช่วงนี้คลื่น
โอ้โหคุณผู้ชมว้ายทะเลอันดามันประชิดฝั่งเลย
ระนองพังงาภูเก็ตสูงได้ถึงสองเมตรเลยนะ
และอ่าวไทยเขาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคะจะเห็นว่าแถวแถวจันตราด
สูงสองเมตรได้เหมือนกันคลื่นสูงที่สุดในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
เดินเรือระมัดระวังเด้อ ไอติดตามเรื่องของพายุหน่อย
บางคนไปอ่านข่าวไงพายุมันเป็นยังไงมันส่งผลต่อประเทศไทยยังไงนู้น
หมุนติ้วติ้วติ้วติ้วอยู่ในทะเลจีนใต้นู้นค่ะ ลักษณะแบบนี้
เจ้าพายุลูกนี้เขาพัฒนาพัฒนาตัวเป็นโซนร้อนแล้วนะ
เขาจะขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนในช่วงเช้าของวันเสาร์
ถามว่าเขาส่งผลกระทบต่อประเทศไทยไหมส่งผลทางอ้อมค่ะ
โดยเฉพาะช่วงที่เขาขึ้นฝั่งสลายตัวสลายฝนมาด้วย
เตรียมไว้นะภาคอีสานนะคะช่วงที่เขาสลายตัวนี่แหละ
อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักมากกว่าเดิม
ชาวบ้านเขาบอกว่าฝนที่มันตกหนักเนี่ยมันจะตกหรือไม่ตก
ให้สังเกตที่แมงเม่าแมงเม่ามันจะบินออกมาเต็มไปหมดเลย
แต่ปกติเขาออกมากลางคืนให้คุณผู้ชมดูที่นี่ค่ะ
แมงเม่าย้ายรังที่จังหวัดตราดออกมาตอนกลางวัน
มันออกไปหารังใหม่เพราะมันกระซิบบอกว่า
รังมันถูกน้ำท่วมอยู่ไม่ได้แล้วจ้าบินออกมา
แล้วบินออกมาเจออะไรเจอนกค่ะเนี่ยนกเป็นฝูงเลย
เป็นนกนางแอ่น กินเรียบสิคะโอ้ยหนีเสือปะจระเข้
โดดกันบ้างค่ะที่จังหวัดพังงา เขาบอกว่านี่เป็นเรื่องเศร้านะ
เพราะตอนที่ไปเจอมันตายแล้ว
มันมาตายเกยตื้นที่หาดเขาหน้ายักษ์อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ
อายุน่าจะประมาณ สี่ถึงเจ็ด ปีเป็นตัวลูกๆมันนะ
ตามลำตัวตรวจสอบเบื้องต้นมีแผลติดเชื้อ
โอ๊ยสงสารอีกแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เก็บซากไปผ่าพิสูจน์ต่อไปนะคะว่ามันตายเพราะอะไรกันแน่ค่ะ
โอ๊ยเบื่อจังเลยผู้ชายเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไป

รองเท้าก็เตรียมไว้แล้วค่ะใส่เกิบบูดก่อน
แต่เขาบอกว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องเริ่มด้วยอารมณ์ก่อน
อีพ่อ อีพ่ออยู่ไสเปิดเพลงให้แน่ อยากมี feeling ในการอัดปุ๋ยลงนามื้อนี้เพลงมา